ท่านผู้ชมครับอย่างที่ทราบนะครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะฮะศาลนัดฟังคำพิพากษา ก็เป็นการพิพากษาคดีอ่านครั้งแรกเลยศาลชั้นต้น ศาลจังหวัดมุกดาหารในคดีน้องชมพู่ ค่ะ
เมื่อกี้นี่เพิ่งเห็นที่เรายกหมู่บ้านกกอกแล้วภูเหล็กไฟมาอยู่ตรงนี้เลยเหรอ อ๋อ นี่ มาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะภูเหล็กไฟ เหมือนเมื่อวานนี้ที่ไล่กันมาใช่ไหมเพื่อเตือนความจำ ใครดูไทยรัฐนิวโชว์เมื่อวานเนี่ยหรือท่านที่ยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลังโดยเฉพาะเปิดแฟ้มคดีดัง เดี๋ยววันนี้มีต่อเรามีหกตอนนะฮะ ค่ะอ๋อ ค่ะ ภูเหล็กไฟนี่คือที่อยู่ตรงนู้นใช่ไหม วันนี้เขาบอกสภาพพื้น
เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่สภาพของภูเนี่ยป่าเขาความเขียวขจีมันก็ตามฤดูกาลอยู่แล้วแต่สภาพหมู่บ้านของบ้านกกอกเนี่ยมันเปลี่ยนไป หลังจากโอ้โห ทุกสายตาถนนทุกสายเนี่ย เปลี่ยนไปแล้วเหรอคะ ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ
ไปที่บ้านกกอกที่กกตูมหมดเลยตอนนั้นที่มุกดาหาร เรื่องราวมากมายจริง
เวลาผ่านมาจนถึงวันนี้นะครับผู้ต้องหาหลักในคดีและวันนี้ก็ตกเป็นจำเลยในคดี
มีสองคนก็คือลุงพลและป้าแตน เป็นลุงเขยแล้วก็ป้าแท้ๆของน้องชมพู่ ค่ะ อื
เด็กหญิงวัยสามขวบในช่วงเวลานั้น อยู่ดีๆก็หายออกจากบ้านไปสิบเอ็ดพฤษภาคมใช่ไหม ค่ะ
ปีสองห้าหกสามนะ ส่วนนี้คือภาพล่าสุดวันนี้นะฮะ ลุงพลนายชัยพลวิภาข้างหลังนั้นป้าแตน
ค่ะ ลุงพลเขาทำอะไรพี่อุ๋ยนี่เมื่อเมื่อวานที่พี่ติไปหาที่ใส่เสื้อชมพูชม นะฮะ
แกก็เหมือนก่อสร้างอะไรอยู่วันนี้แกยังก่อสร้างไม่เสร็จเหรอ?
แกเป็นช่างก่อสร้าง เพราะฉะนั้นบ้านเรือนต่างๆเนี่ยห้องน้ำห้องครัวอะไรต่างๆเนี่ยอ๋อ
ทำเองแกสร้างเองเป็นช่างก่อสร้างตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้ก็อยู่ที่บ้านกกอกนั่นแหละที่มุกดาหารบ้านเมีย
พอมีร่งมีเรื่องมีราวมีคดีขึ้นมารวมถึงมีเรื่องของพญานาคด้วย
ก็เลยย้ายถิ่นฐานนะฮะก็ขนรูปปั้นพญานาคมาด้วยเนี่ย
มาจากมุกดาหารเนี่ยมาอยู่ที่บ้านเกิดของตัวเองที่จังหวัดสกลนคร
เมื่อวานติก็ไปหามารอบหนึ่งวันนี้ติไปอีกนะฮะ
ตรงนี้เนี่ยลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเขาเรียกว่าวังปู่ปาริจิตนะฮะ
ที่ตำบลกุฎเรือคำอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครนะฮะ
นี่ถามลุงพลกำลังทำอะไรลุงพลบอกกำลังสร้างห้องครัวอยู่
สร้างห้องครัวให้เมีย สร้างห้องครัวให้ป้าแตนนี่นะฮะ ค่ะ
ก็สร้างไปสร้างมา ทีแรกลุงพลกะจะชวนติช่วยกันสร้าง
ติบอกผมชวนลุงพลมาสัมภาษณ์ง่ายกว่า นี่เอาเปลี่ยนเสื้อซะหน่อยนะ
แตนก็มาคุยด้วย ลุงพลเนี่ยนะฮะ ชวนติไปเที่ยวสปปลาวนะฮะ

ติก็เลยว่าเอ้าก็นี่ใกล้วันตัดสินแล้วเหลืออีกไม่กี่วันเอง

ตุลาคมวันอังคารหน้าใช่ไหม

ไหนไหนบอกว่าก็จะต้องไปฟังคำพิพากษาหรือเปล่า
เมื่อวานก็ยังคุยกันอยู่ลุงพลบอกยังไงก็ไป

ติถามย้ำไปใช่ไหม
ตุลาคมนี้ไปฟังศาลมุกดาหารใช่ไหม
ลุงพลยืนยันว่าไปยังไงก็ไปไม่เคยมีความคิดจะหนี
แล้วที่พูดชวนไปเที่ยวสปปลาวเนี่ยก็เนื่องจากตั้งใจว่าจะไป
จะไปไหว้สักการะไปศึกษาประวัติเกี่ยวกับเรื่องขององค์พญานาค

อยากจะศึกษาเรื่องนี้จริง
ความรู้สึกตอนนี้เนี่ยลุงพลบอกว่าอยากให้เวลากับครอบครัวให้มากที่สุด
นะฮะ ส่วนเรื่องการร้องเพลง ฟังเพลงยังชอบเหมือนเดิม
อย่างช่วงนี้ชอบฟังเพลงสาวแหล่บ้านนาแต่วันไปสารคงแบบไม่มีอะไรแบบสีสันอะไรอย่างนั้นนะ
เรื่องที่แบบร้องเพลงฟังเพลงอะไรพวกนี้นะฮะคงไม่เหมือนกับช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตตามปกติอย่างแน่นอน
สามสิบเอ็ดก็คงจะไม่มีบทเพลง เพราะว่าเราต้อง เคารพ
ผมหาลุงสองวันแล้วลุงก็ชอบพูดพูดชวนผมไปลาวดิความหมายตรงนี้มัน
ก็เลยอยากจะหาโอกาส ไปสปปลาวซึ่งไม่ไกล ครับก็จะไปดูว่า
ประวัติความเป็นมาของสยามบารมีเขาอยู่กันยังไงครับ กะจะไปวันไหนครับ
ไม่ใช่ช่วงนี้ใช่ไหม ก็ ก็ต้องรู้ต้องดูคำสั่งศาลครับ
ถ้าสารลงก็ไปไม่ได้ เพราะเพราะสังคมสังคมเขามองว่าเอ๊ะ
พูดที่เล่นที่จริงเพราะมันใกล้ใกล้วันที่จะตัดสิน
จะหนีไปหรือเปล่าอะไรแบบนี้ครับ เราก็มองด้วยสองด้านนะครับ
บางคนก็คิดว่าลุงป้าเนี่ยก็คงไม่กล้าที่จะไปฟังคำตัดสิน
แต่จริงแล้วเราก็พร้อมทุกเมื่อ
อ่าคือลุงพลป้าแตนก็อายุประมาณสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบ
ค่ะ อ่าที่เรียกลุงพลเรียกป้าแตนกันเนี่ย
เรียกตามตามเด็กนะฮะเรียกตามน้องชมพู่นะฮะ
เพราะว่าป้าแตนเนี่ยเป็นพี่สาวของคุณแม่ของน้องชมพู่
แม่สาวิตีก็เรียกแม่เรียกพ่อก็เรียกตามน้องชมพู่นั่นแหละ
นะฮะเรียกศักดิ์ตามตามน้องชมพู่เป็นหลักเลยนะฮะ
ณแตอย่างเงี้ยใช่ไหม น้องชายเนี่ยนะฮะ ใช่ค่ะ
ของคุณแม่น้องชมพู่นะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมที่ตามข่าวเรื่องคดีของน้องชมพู่มาตลอดตั้งแต่เมื่อโอ้โหเมื่อ
หกสามใช่ไหมน้องมิ้น เมื่อเมื่อ สามปีก่อนเนี่ยใช่ค่ะ สามปี ก่อนอะ
ท่านผู้ชมจำพระอาจารย์บุญมาได้ไหม พระอาจารย์บุญมาเนี่ยพระอาจารย์บุญมา
เป็นประธานสงฆ์วัดถ้ำภูผาแอก ตอนนั้นลุงพลบอกผมไม่รู้เรื่อง
ตอนที่น้องชมพู่หายไปอะ ผมไปรับพระ ที่ว่าไปรับพระใช่ไหม
ก็คือพระอาจารย์บุญมาเหรอคะ ถูกต้องตอนนั้นท่านก็ออกมาให้สัมภาษณ์อยู่ตลอดอยู่แล้ว อ่า
วันนี้ติไปหาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ขวามือนี่คือ ล่าสุดนะปัจจุบันนะ ปีหกหก ค่ะ
นี่ติไปหาพระอาจารย์บุญมาศรีละเตโช
ท่านเป็นประธานสงฆ์วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ

จำเลยในคดีศาลท่านก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ

ผิดไม่ผิดหรืออาจจะเลื่อนหรือว่าไม่เลื่อน

พระอาจารย์บุญมาบอกว่าท่านไม่อยากรู้หรอก
ว่าใครคือคนฆ่าน้องชมพู่
เพราะนั่นคือเรื่องของทางโลก

แต่ถ้าถามถึงเหตุการณ์ในวันนั้นยังจำได้

วันนั้นเนี่ยลุงพลเนี่ยขับรถขึ้นมาจริง
มารับครูบารัฐนะไม่ได้รับพระอาจารย์บุญมา ค่ะ
มารับครูบารัฐที่วัดเพื่อจะไปส่งครูบารัฐ
ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ระหว่างที่มาถึงที่ วัดเนี่ย
รอครูบารัฐอยู่ อยู่อยู่ลุงพลเนี่ยพูดขึ้นมาว่า
ว่า น้องชมพู่หายตัวไป
แต่ในในเงื่อนเวลาเนี่ยพระอาจารย์บุญมาบอกว่า
ที่จริงในในช่วงเวลาตรงนั้นเนี่ย
ยังไม่มีใครรู้เลยว่าชมพู่เนี่ยหายไป
จากนั้นลุงพลก็รับครูบารัฐออกจากวัดถ้ำภูผาแอก
แล้วไม่นานมันก็เป็นข่าวขึ้นมาเป็นการบอกกันขึ้นมาว่า
น้องชมพู่เนี่ยหายตัวไป
แล้วอีก สองสาม วันก็คือสิบสี่พฤษภาคม
ก็ไปเจอศพน้องชมพู่อยู่บนภูเหล็กไฟ
ตำรวจตอนนั้นก็มาสอบปากคำพระอาจารย์บุญมานะฮะ
ท่านบอกว่าท่านก็ให้การไปเหมือนกับที่เล่าให้กับติฟังนี่แหละนะ
ตอนไปขึ้นศาลก็พูดเหมือนเดิม
ค่ะ เพราะฉะนั้นหากถามว่าคำให้การของท่าน
จะมีผลกับคนก่อเหตุที่แท้จริงหรือไม่อย่างไร
พระอาจารย์บุญมาบอกอัตมาก็ไม่ทราบหรอกนะ

ไม่ว่าจะกับผู้สื่อข่าวกับตำรวจหรือว่ากับศาล

ตลอดวันนั้นจนมาถึงวันนี้เรายังยืนยันคำเดิมไหม
ในสิ่งที่ว่า ลุงพลเขามาบอกกับเรา

เหมือนเดิมเหมือนเก่าแล้ว

ก็คุยกันอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนนั่นแหละ
โหถ้าไล่มันต้องไล่กันยาวอะนะ

ที่ลุงพลขึ้นมาที่วัดใส่ชุดขาว

เพราะว่าตอนนั้นโอ้โหมันจะมีประเด็นแบบเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปเลยนะ

คือตอนนั้นเนี่ยพอมีข่าวว่าเพราะลุงพลเนี่ยบอกว่าไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอก

ตำรวจเขาก็ไปไล่ถามว่าเอ๊ะไปรับพระรูปไหนรับครูบารัฐ
แต่มีพระอาจารย์บุญมาเจ้าสำนักสงฆ์ประธานสงฆ์บอก
ลุงพลเขาบอกว่าเขาที่ไปกราบครูพระอาจารย์บุญมาที่เป็นภาพ

ที่เขารู้ข่าวกันว่าชมพู่หายไปเนี่ย
ทำไมถึงลุงพลถึงรู้ก่อน
มันมีความสับสนเรื่องเงื่อนเวลาเยอะมาก
ประเด็นหลักเลยความสับสนแรกคือ
แต่ที่ตำรวจเข้าไปไล่แล้วสรุปเป็นคดีอะ
เดี๋ยวท่านรอฟังไปเรื่อยจากเปิดแฟ้มคดีดัง

เราไล่เป็นสเต็ปไล่เป็น สเต็ปไป ใช่

ทีนี้อย่างที่บอกว่าบ้านกกอกเมื่อสามปีก่อน
กับบ้านกกอกในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหมคะ อืม
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปดูที่บ้านกกอกไม่เหมือนเดิมจริงจริงนะคะ
เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยมันแปลกตาไปจากเดิมมาก
ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ที่ติดตามข่าวนี้มาเนี่ย
เมื่อก่อนเป็นบ้านแบบเป็นไม้เป็นแคร่เป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่อุ๋ย

วันนี้นี่หมู่บ้านพัฒนาขึ้นเยอะมากนะคะ
มีการสร้างรีสอร์ทเล็กสำหรับคนที่มาเที่ยวหมู่บ้านกกอกด้วย
หมู่บ้านยูทูบเบอร์ยังอยู่นะคะ
คนที่แบบประกอบอาชีพยูทูบเบอร์เป็นรายได้เสริมก็ยังมีค่ะ
แล้วก็รีสอร์ทเหล่านี้เอาไว้รองรับคนเหล่านั้น
ผู้ใหญ่บ้านกกอกผู้ใหญ่อัชราบอกว่า
บ้านกอกเนี่ยจากเดิมที่เป็นหมู่บ้านในหุบเขาไม่มีใครรู้จักเลย
พอมีเรื่องคดีน้องชมพู่เข้ามาเนี่ย
กลายเป็นว่าจากไม่รู้จักเป็นรู้จักกันทั้งประเทศ
วันนี้หมู่บ้านเปลี่ยนไปในทางที่ดี
คือวิถีชีวิตชาวบ้านเนี่ยแม้จะยังเหมือนเดิม
เพราะอาชีพหลักแต่ละบ้านก็ยังคงเป็นการทำนาทำสวนอยู่
แต่หลายบ้านเขามีอาชีพเสริมไงคะมาสร้างรายได้
แรกอาจจะเป็นคลิปจากเหตุการณ์ที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่
ติดตามลุงพลป่าแตนครอบครัวพ่อแม่น้องชมพู่ใช่ไหมคะ

ให้คนอื่นได้ดูวิถีชีวิตของบ้านกกอกเป็นยังไง
ขายของออนไลน์ควบคู่กับการเปิดร้านริมถนน
ก็คือเริ่มเอาโซเชียลเข้ามาหารายได้เสริมกันมากขึ้น มีขายของออนไลน์บ้างเป็นบางคน ขายของป่าอย่างเช่นนี้ก็ขายได้นะคะแต่มีสั่งทางออนไลน์คือมีเห็ดมีอะไรมีหน่อไม้ ก็สั่งได้ เห็นเขาขายอยู่ก็เปลี่ยนปะค่ะเปลี่ยน
ก็ดีขึ้นเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนั่นแหละค่ะ เราไปที่บ้านลุงพลป้าแตนนะคะที่ตอนนี้เปิดจดทะเบียนเป็นบริษัท
ก็มีแอดมินร้านค้านั่งทำงานอยู่ที่บ้านด้วย
เพราะว่าลุงพลป้าแตนเขาย้ายไปสกลแล้วไง ครับ
แอดมินให้ข้อมูลบอกลุงพลป้าแตนก็จะแวะเวียนมาบ้างบางครั้งนะคะ
ล่าสุดนี้เพิ่งมาเมื่อ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนี่แหละ

ใช่เปิดเป็นบริษัทเลยขายของไง
ทีนี้มีใครจำชื่อป้าถอนได้ไหม

ป้าถอนเนี่ยเขาเป็นคนที่เข้าออกบ้านลุงพลป้าแตนเป็นประจำ

ถอนบอกว่าชีวิตทุกวันนี้ก็วนกลับมาทำอาชีพทำสวนทำไร่เหมือนเดิมมาแหละ
เมื่อก่อนนี่มีรายได้จากยูทูปนะมี เอฟ ซี สนับสนุนด้วยนะ

ช่วงหนึ่งก็มีปัญหาประเด็นเรื่องยูทูบเบอร์เหมือนกัน
ก็เลยต้องมีการยื่นเรื่องถอนยูทูบเบอร์ออกจากหมู่บ้านเพื่อความเป็นระเบียบจำได้ไหม
ที่ว่าแบบมันเริ่มเยอะเกินแล้วก็ตามติดชีวิตแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยจนชาวบ้านชาวช่องเขาใช้ชีวิตกันลำบากอะ
เลยต้องถอยกลับมาใช้ชีวิตแบบเดิม
หลังจากที่ลุงพลย้ายลานพญานาคไปสกลนครนี่ก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย

กับสามีก็ยังคงให้การเหมือนเดิมทุกครั้งนะ
ตำรวจจะเรียกไปให้การอีกกี่ครั้งเธอก็ยังให้การเหมือนเดิม
ไม่เคยกลับคำให้การเลย
ตุลาคมนี้ที่จะเป็นวันตัดสินคดีน้องชมพู่
เธอบอกเธอก็จะไปที่ศาลจังหวัดมุกดาหารด้วย

จะไปตำส้มตำหน้าศาลให้คนที่ไปลุ้นฟังคำพิพากษาได้ทานกัน
แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปเป็นกำลังใจให้กับแม่ของน้องชมพู่
ที่ถือเป็นผู้สูญเสียในคดีนี้ด้วยค่ะ

แล้วก็มาอยู่ตรงกลางแล้วก็มีอะไรก็
ก็มีแม่ชมพู่เขาก็ช่วยอะไรอะไรเราอยู่ไง

เราก็เออเราก็อยู่กับอยู่บ้านเรามีอะไรก็ช่วยงานกัน
ว่าจะไปให้เขากำลังใจเขาทำไมเขาไม่ได้อะไรให้เรา
เราคิดแบบนี้นะเพราะว่าเราเหนื่อยแล้วไง

ที่อายการจังหวัดมุกดาหารสั่งฟ้องสามข้อหา

ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย

แล้วก็เรื่องกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณพบศพก่อนชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะฮะ

ก็คือฐานกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น

โดยให้ประกันตัวไว้หลักทรัพย์เนี่ยเป็นวงเงินห้าแสนบาทนะฮะสำหรับลุงพลป้าแตนเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นบาท

ก็มีการสืบพยานสู้คดีกันเรื่อยมานะครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมที่จะถึงเนี้ย